ทุกผู้ชมครับมีหนูน้อยวัยสี่ขวบนี่ก็เหมือนกันนะครับแหม
ตามหากันแทบแย่นะครับ หายไปไหนคะ?
หนึ่งตำบลพลานี่ฮะ แม่เขาเป็นแม่บ้านที่รีสอร์ทบอกเนี่ย
หายไปเลย แล้วหายไปเลยหาไม่เจอนะครับห้าโมงเย็นนะครับ
นี่เป็นภาพสุดท้ายที่แม่ที่เป็นแม่บ้านของรีสอร์ทเนี่ยออกตามหาตะโกนเรียกยังไงก็ไม่เจอ
มาขอดูกล้องวงจรปิดของรีสอร์ทที่แม่เป็นแม่บ้านอยู่
ก็ไปบอกตำรวจบอกกู้ภัยเนี่ยบอกเนี่ยเห็นจุดสุดท้ายคือตรงนี้
หาตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันทุ่มหนึ่งนะฮะ กู้ภัยก็ระดมหาทุกซอกทุกมุม
สุดท้ายเนี่ยไปเจอนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ เจอใช่ไหมคะ
น้องนั่งสั่นอยู่ครับนั่งติดนั่งติดอยู่กับถังแล้วนั่งตัวสั่นอยู่
นั่งตัวสั่นใจกลัวครับอยู่อยู่

อยู่ช่วงมุมของโรงแรมประมาณช่อง ช่องถังน้ำครับ

ดีดูกล้องวงจรปิดแล้วทีนี้เราก็มุฟคนไปหาช่วงบริเวณใต้

น้องเขายังเล่นอยู่บ้านตาอยู่ พอพอหกโมง

ว่าที่คนที่สอง
ค่ะเพราะว่าน้องเดินไปรีสอร์ทน้องเข้ามารีสอร์ทแต่ตอนเย็นก็เดินมาหา
แต่เราไม่ได้มาหาแถวนี้ไง มันก็เรียกหาแถวแถวบ้าน
ปกติเขาจะเรียกรถเรียกเรียกรถจากของทหารนะคะ
น้องก็ร้องไห้ขวัญเสียนะครับท่านผู้ชมครับนี่เมื่อวานนี้นะฮะ
นี่เป็นภาพวันนี้แล้วยังขวัญเสียอยู่นะครับ
คือกู้ภัยเนี่ยบอกว่าไปเจอเนี่ยเป็นจุดที่เป็นใต้ถุนของห้องพักในรีสอร์ท
เด็กเนี่ย หนีเข้าไปอยู่ด้านในนั้นอาจจะถูกแม่ดุแม่ว่าหรือว่าจะอะไรยังไงเนี่ยฮะ
แม่ก็บอกว่าลูกอาจจะงอนด้วยตามภาษาเด็กกลัวจะถูกแม่ตีเลยวิ่งหนีไปไปแอบอยู่ใต้ถุน
เนี่ยกู้ภัยก็ชี้ให้เราดูแล้วเมื่อวานมาหานี่ช่วงแบบเย็นค่ำแล้ว
ถ้าไม่สังเกตจริงเนี่ยปกติมันจะมืดเลยไง

กู้ภัยบอก ไหนเด็กสี่ขวบดูจากภาพวงจรปิดตัวนิดนึงถ้าผู้ใหญ่คงไม่มุดไปแอบอะแต่เด็กก็อาจจะเป็นไปได้
เห็นไหมฮะจังหวะนี้ที่ว่าวิ่งมาแล้วหายไปไหนเนี่ย

ลองส่องไฟดูเจอจริงนะครับใต้ถุนตรงนี้นะฮะ

ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาติดอยู่ในนี้นะคะเพราะว่าเขาจะคุ้นเคย
คิดว่าเขาน่าจะตกสระน้ำตรงขุดไว้หลังบ้านเขามากกว่า
แล้วก็อยากจะเตือนแม่ด้วยว่าลูกยังเล็กเนอะ
ก็ต้อง ดูแลใกล้ชิดไม่ใช่ว่าปล่อย ให้ไปเล่นมืดค่ำแล้วยังยังไม่ตามกลับบ้านนะคะ
นี่ฮะคือจังหวะนี้เห็นไหมคุณพี่เจ้าของรีสอร์ท
ถ้าเรามองไปใต้ถูในขณะกลางวันยังมืดเลยนะ
ใช่มืดมากแล้วมันเป็นช่องแคบนิดเดียวเองอะ
แล้วน้องนั่งเงียบเลยนะ ใช่ฮะ
แม่บอกว่าก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
โชคดีไม่ได้ไปไหนไกลใช่ไหมฮะ